แล้วก็ทำให้บ้านของเธอเนี่ยเสียหายคุณนุ๊กเนี่ยพยายามที่จะพูดคุยกับผู้ที่ก่อเหตุมาเช่าบ้านของเธอ
บอกจ่ายค่าเสียหายมาเพราะให้ช่างไปสำรวจตรวจสอบแล้ว
ต้องซ่อมโดยใช้วัสดุที่คล้ายคลึงกับของเก่า
ด้วยราคาหลายล้านบาท
แต่ปรากฏ คนก่อเหตุก็ไม่มาคุยสักทีบ่ายเบียง
แล้วก็หลายครั้งที่เหมือนทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล

ทีนี้ใครที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคุณนุ๊ก
นั่นก็คือนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมผู้ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
จะมาดูแลคดีนี้ให้กับคุณนุ๊กสุธิดา
เมื่อวานเป็นการเผชิญหน้ากันสามคน
คุณนุ๊กสุธิดาผู้เสียหาย
นายอัจฉริยะอยู่ตรงกลาง
แล้วก็คนที่มาเช่าบ้านแล้วทำให้เกิดความเสียหาย
หรือผู้ก่อเหตุก็คือนายอาทิตย์ชุมพล
ก็เข้ามาเจรจากันตามนัดหมาย
คุณนุ๊กบอกเนี่ยก็เพิ่งจะได้เจอหน้านายอาทิตย์นี่แหละ

ก่อนหน้านี้คือติดต่อคุยกันก็ผลัดวันประกันพุ่ง
ไม่รับสายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็คุณนุ๊กก็ถูกนายอาทิตย์โพสต์ด่าหยาบคายและเสียหายด้วย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็จ่อไมค์ถามคุณนุ๊กก่อนเลยนะครับ
บอกว่าคุณนุ๊ก คุณนุ๊กครับที่ บ้านหลังนี้ที่ได้รับความเสียหาย
แล้วก็ทางนายอาทิตย์เขาเคยไลน์มาแจ้งคุณนุ๊กแล้ว
ว่าจะมีการดัดแปลงบ้านต่างนานา
เขาแจ้งอะไรยังไงแจ้งหมดไหม
คุณนุ๊กสุธิดาดาราสาวยืนยันบอกว่า
ที่ผ่านมานะคือเขาก็แจ้งไม่หมด
และคู่กรณีแล้วก็คุณแม่ของนายอาทิตย์เนี่ย

ทีนี้หาข้อสรุปไม่ได้สักทีว่าจะชดใช้หรือว่าจะอะไรยังไง
เรื่องต้นจากการพูดคุยกันมันก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว
เบื่อแล้วและทีนี้นายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
ก็จะมาช่วยในการทำคดีให้ในการดูแลฝั่งคุณนุ๊กให้
ก็นายอาชียะจะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา
กับนายอาทิตย์ซึ่งทางฝั่งคู่กรณี
นายอาทิตย์เนี่ยนะฮะ ก็พร้อมจะสู้ทุกคดีนะครับ
ยืนยันด้วยว่าไม่เคยใช้อิทธิพล
อัพนายทหารอากาศคมขู่คุณนุ๊กสุธิดาเลย
คือมันมีการจ่อไมค์สัมภาษณ์เนี่ยนะ

คุณอาชียะก็บอกว่าผมเอาจริงนะอาทิตย์พูดอย่างนี้เลย

คุณจะว่ายังไงนายอาทิตย์ก็บอกว่าผมอายุ ยี่สิบห้า ปีเองครับ
ผมยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างครับ

ส่วนเรื่องของว่าผมเป็นผู้มีอิทธิพล
มีทหารอากาศหนุนหลังเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย

มันไม่จริงครับผมไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลและคอยข่มขู่ใครเลย
ฟังเสียงนายอาทิตย์หน่อยละกันฮะ

หนึ่งเพชรมีทหารอากาศอยู่เบื้องหลัง
คอยหนุนหลังคอยเป็นเหมือนคุ้มครองอยู่หรือเปล่าคะ

ก็ทำงานอยู่ในราชการไม่ได้มีการมีอิทธิพลหรืออำนาจใดครับ
เรายืนยันได้ว่าไม่ใช่ข้อหาเดียว

ใครทำกรรมก็ต้องรับกรรมอยู่แล้วนะแล้วเราก็บอกนุ๊กแล้วว่า
ไม่ต้องคุยแล้วคือปล่อยไว้หน้าที่ผมนะในเมื่อเขาเป็นมาเฟียนะ
ผมยืนยันอยู่แล้วว่าที่นี่ต้องไม่มีมาเฟียมีแต่มาฟรีนะ
อยากให้น้องถ้าคิดว่าบริสุทธิ์ใจหรือว่าอยากจะไกลเกลี่ยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ให้ให้แสดงความบริสุทธิ์ใจโดยเร็วนะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็เนิ่นนาน
ตั้งแต่น้องโดนจับไปคราวก่อนเนี่ยมันเป็นเดือนแล้ว
เออนะครับก็หลายประเด็นหลายกรณีนะสำหรับนายอาทิตย์เนี่ย
ก็กรณีการต่อเติมบ้านก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
ค่าซ่อมแซมปรับปรุงให้กับคุณนุ๊กสุธิดาเขา
เรื่องของคดีถุงมือก็อยู่ในขั้นการยึดหลักฐาน
แล้วก็สอบสวนอยู่นะครับเรื่องของเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
ฐานอากาศหนุนหลังหรือเปล่าเมื่อวานอาชญะก็ถามตรงไปนะครับ
เรื่องของการเสพยาเสพติดนายอาทิตย์ก็บอกเออเสพจริงยอมรับนะฮะ
เรื่องของการใช้แรงงานและบังคับให้แรงงานเสพยาเสพติด
อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนคุณอัจฉริยะบอกโอ้โหคุณนี่หลายคดีจริงๆนะครับ
นายชะยะบอกด้วยนะครับว่าภายในอาทิตย์นี้แหละ
จะดำเนินการฟ้องนายอาทิตย์แน่นอนนะครับ
ส่วนคุณนุ๊กสุธิดาหลังจากนี้จะเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งไทรอยด์ต่อ

โดยยกคดีทั้งหมดให้นายอาชียะเป็นคนดูแล
หลังจากนั้นเองนะคุณนุ๊กก็พานักข่าวของเราเดินสำรวจภายในบ้าน
ที่ถูกปิดไว้มาเดือนกว่าสภาพในบ้านซุดโทรมนะฮะ
แล้วก็เจอหลักฐานนะครับเป็นเหมือนสารเสพติด นะฮะในห้องนอน
รวมไปถึงห้องใต้ดินที่นายอาทิตย์บอกว่า
ทำห้องใต้ดินต่อเติมไว้เพื่อเป็นที่ละหมาดนะครับ
แต่ว่าทั้งนายอาชียะแล้วก็คุณนุ๊กอะ
ว่าน่าจะเป็นห้องลับไว้สำหรับปาร์ตี้มากกว่านะฮะ
โอ้โหเมื่อวานให้สัมภาษณ์ยาวมากเลย

คุณนุ๊กบอกว่าโอ้โหเราก็ป่วยนะเป็นมะเร็งด้วย
เดี๋ยวเราขออนุญาตนะพักกายพักใจไปรักษาตัวเองก่อน

ตรวจสอบ มันมีหลายเรื่องให้ตรวจสอบ
เรื่องคุณชายะบอกว่าคุณก็ต้องรับกรรมไปนะฮะ
มาเจอนักบู้อย่างผมนะฮะ